กลับมาในช่วงนี้ไปขอนแก่นกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
มีเรื่องที่ตำรวจเข้าไปจับสาวประเภทสอง
สาวประเภทสองคนนี้เนี่ยอัดคลิปลามกอนาจารย์ของตัวเองนะคะ
แพลตฟอร์มโอลี่แฟนเว็บไซต์ชื่อดังของอังกฤษ
แล้วก็ไปเก็บค่าบริการจากสมาชิกเข้าร่วมชมคลิปนะคะ
มีรายได้ถึง ห้าหมื่นหนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ
ตำรวจสืบสวนและวิเคราะห์อาชญากรรมจังหวัดขอนแก่นเขาไปสืบค่ะ
ว่าสาวประเภทสองคนนี้ใช้เว็บไซต์โอลี่แฟน
โหลดคลิปคอนเทนต์ลามกอนาจารย์ที่ตัวเองเป็นตัวละครหลัก
แล้วก็ขอเก็บค่าใช้บริการจากผู้ชมนะคะ
มีทั้งแบบจ่ายรายเดือนมีแบบสมัครดูแบบตลอดชีพด้วย
และแอคเคาน์นี้เนี่ยมีคนติดตามกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนทีเดียว
ตำรวจพอได้ข้อมูลชัดเจนก็ขอหมายสารบุกเข้าไปจับเลยค่ะ
ไปจับได้ที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น
ก็เจอข้อหาทำผลิตมีไว้นำเข้า
หรือยังให้นำเข้าในราชอาณาจักรพาไปหรือยังให้พาไปหรือทำให้แพร่หลาย
โดยเอกสารภาพเขียนภาพพิมพ์นะคะมีแถบบันทึกเสียงนะคะ
หรือสิ่งอื่นใดอันเป็นลามกเพื่อประสงค์แห่งการค้าหรือการค้า
รวมถึงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
ตำรวจตรวจยึดคลิปวิดีโอลามกได้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำและอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบฉากการผลิต
รวมถึงทำคลิปวิดีโอลามกสิบเจ็ดชิ้นด้วยกัน
ตอนที่จับกลุ่มเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาค่ะ
นี่อุปกรณ์การทำคลิปนะคะแล้วก็บอกว่าช่วงโควิด
อ้างโควิด โควิดเนี่ยไม่ได้ไปเรียนก็เลยหางานทำ
มีช่องทางก็เลยตัดสินใจอัดคลิปลงในโอลี่แฟน
แล้วหาผู้ชายที่สมัครใจมาร่วมถ่ายคลิป
ก็อัดคลิปใหม่ทุกวันเลยนะคะเพื่อบริการสมาชิก
มีรายได้เดือนละแสนกว่าบาทแต่ว่าทางตำรวจยังไม่เชื่อว่าทำคนเดียว
เดี๋ยวต้องขยายผลดูว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่า
เนี่ยค่ะตอนที่บุกจับเข้าไปเจออุปกรณ์เพียบเลยนะคะ
เว็บไซต์ OnlyFans เนี่ยตอนนั้นเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางในบ้านเราก็จาก
ไข่เน่าคดีน้องไข่เน่าหลายคนน่าจะจำได้เป็นเว็บไซต์ที่มีสำนักงานใหญ่
ที่อังกฤษแล้วเปิดให้สมาชิกอัพโหลดคลิปลงไปในนั้นนะคะ
แล้วก็เรียกเก็บค่าใช้บริการกับคนที่เข้าชม
ก็มีคนเข้าไปสร้างคอนเทนต์เยอะเลยนะคะกว่า สอง ล้านคน
มีผู้ใช้บริการถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนทั่วโลก

ที่ไปอัดคลิปลงในนั้นแล้วก็เก็บค่าบริการค่ะ